เองได้เห็นภาพความประทับใจกันไปแล้ว
บอกว่าที่มาที่ไปมาจากคนแรกที่ไปชวนก็คือคุณหมากปริน

ว่าก็ยังรักกันดีอยู่ค่ะแล้วเรื่องแก๊งล่มล่ะคะ
ที่มีข่าวว่าบอยปกรณ์เนี่ยไปเทียบเชิญหมากนะคะ
เจอกับมิ้นท์ในงานบอลเนี่ยจริงเท็จเป็นยังไงนะคะ

ตามนั้นครับผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรมาก
ตามนั้นตามที่พี่บอยพูดทุกอย่าง
เราได้คุยกันไว้ว่าตรงนั้นเราเคยถ่ายเมื่อสามปีที่แล้ว
ใช่แล้วเราก็เลยบอกว่าเอออยากถ่ายสีหัวใจอีกครั้งนึง
แล้วพี่บอยเป็นคนที่ ไปเรียกมิ้นมาค่ะ ทักทักนะ

แล้วเรื่องที่มัน เรื่องนี้จริงผมจะไม่ตอบแล้วด้วยซ้ำนะ
แต่จริงคือเรื่องมันผ่านมานานมากแล้ว
ทุกอย่างมันคนจะทำงานด้วยกัน
คนเจอหน้ากันมันก็ต้องสักวันหนึ่ง

เพราะฉะนั้นถึงจุดนี้แล้วเราเป็นปกติแล้ว
ที่เขาบอกว่าไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่แน่นอน
เรื่องจริงนะคะแล้วก็ถือเป็นเรื่องดีนะคะ
ที่แก๊งล่มเนี่ยกลับมาคืนดีกันอีกครั้งหนึ่ง